เรื่องราวของความเป็นมงคลแล้วกัน
ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดเลยค่ะ
เมื่อนางเอกสาวมิวนิษฐาแล้วก็แฟนหนุ่มนักธุรกิจคุณเซนต์ธาราพุทธค่ะ

สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ

เมื่อวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยมิวนะคะได้เปิดใจครั้งแรกกับบันเทิงไทยรัฐ
ถึงวินาทีแห่งความปลื้มปิติ

แล้วก็ภาพพรีเวดดิ้งสุดเรียบง่าย

ปลื้มใจมากคือเหมือนแบบเป็น
เป็นเบรสซิ่งสูงสุดแล้วแหละมั้งครับ
ใช่ที่เหมือนแบบเราได้รับเหมือนได้รับพรที่แบบสูงสุดอะ
จากทั้งพระสังฆราชแล้วก็จากทั้งแบบพระองค์หญิงค่ะ
เหมือนเป็นสิริมงคลให้กับแบบชีวิตคู่แล้วก็ครอบครัวค่ะ
เพราะทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายก็คือมาด้วย
แต่ใครหลายคนก็ชอบพรีเวดดิ้งอะค่ะ
เราอยากถ่ายอะไรที่มันแบบสบายชิวเพราะแบบ
เหมือนแบบความคิดมิวคือมิวเดี๋ยววันแบบพวกชุดแต่งงานอะไรอย่างนี้

แล้วแบบถ้าเราอยากถ่ายพรีเวดดิ้งให้คนเห็นเรา
อยากให้มันแบบเป็นอะไรที่แบบเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นตัวของเราเอง
หลายคนนะคะชื่นชมความน่ารักความเป็นธรรมชาตินะคะ